เพลง

หล่อจังเลยอะ

นี่ใช่คุณคุปตนันคนเดิมเมื่อเช้าไหมเนี่ย

นี่ได้เงินมา ซื้อชุดกลับมา

ต้องอันยองคาเซโยอย่างนี้แหละนะ
อันนี้แสดงว่าเจอที่ร้านอาหารเกาหลีแล้วฮ
ไม่คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ในช่วงเช้าคุณคุปตนันเขาจะมาพร้อมกับเรื่องราวของเกษตรกรนะครับ
แต่ว่าทั้งช่วงสายแบบนี้ก็จะมาพร้อมกับสภาพอากาศ
ตอนนี้ต้องมีการเตือนกันอย่างเข้มข้น

หลายคนสงสัยเอ๊ะมันฤดูร้อนหรือว่าฤดูฝน
ฝนตกถี่เหลือเกินสองอาทิตย์ติดแล้วนะ

เอ๊ะทำไมเขาประกาศเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยนะครับ

เจอทั้งฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตก
ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงพื้นที่ภาคกลางเลย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความแปรปรวนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

คุณผู้ชมนี่คือพื้นที่ทั้งหมดที่ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบเมื่อคืนนี้
ก็ประกอบไปด้วยบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตก
เกือบทั้งหมดเลยนะครับไล่ตั้งแต่พื้นที่ภาคเหนือไล่ยาวลงมา
ถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

เป็นการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

โดยต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เวลาเขาประกาศเรื่องของพายุฤดูร้อน
เขาจะดูหลักการก็คือดูการแผลลงมาของอากาศเย็น

สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือคลื่นกระแสลม
นี่เป็นการอธิบายทำไมมันถึงทำให้เกิดความรุนแรง
คลื่นเนี่ยนะครับส่วนที่เป็นหัวคลื่นเนี่ย
มันจะมีลักษณะสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับ
ดังนั้นเวลาสูงขึ้นแบบนี้ลมเที่ยวแรงที่อยู่ข้างบน
เขาจะดูดเอาความชื้นลอยขึ้นไปด้วย
พอลอยขึ้นไปสูงก็เกาะตัวเป็นเมฆที่มีลักษณะสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า
ก็เป็นเมฆที่ท้องข้างบนมีลักษณะเป็นน้ำแข็ง
พอแข็งตัวเสร็จปุ๊บทำให้เกิดความแปรปวนเกิดขึ้นก็กลายเป็นฝนฟ้าขนอง
หลังจากนั้นส่วนต่อไปที่เราจะเจอกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือส่วนท้องคลื่นครับ
ก็คือส่วนที่อากาศจมตัวลงมาอากาศเย็นด้านบนลงมา
จึงทำให้เมื่อวานนี้หลังจากฝนตกวันนี้อากาศจึงมีความหนาวเย็นเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ในช่วงเช้าที่ผ่านมาถ้าหากใครได้มีโอกาสตื่นเช้าเนี่ยนะครับสัมผัสดูอากาศจะเย็นนะครับหลังจากที่เกิดฝน
นี่แหละครับถ้าหากสังเกตดูตอนนี้นี่คือการเคลื่อนตัวของคลื่นกระแสลม
เป็นกระแสลมในระดับที่อยู่ที่ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับจะมีลักษณะเคลื่อนที่แบบนี้
ดังนั้นเขาเลยไม่ประกาศให้ระยะนี้เป็นระยะที่ต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
เพราะว่าพายุฤดูร้อนจริงจะเกิดขึ้นในช่วง๕เจ็ดซึ่งเป็นช่วงที่มีมวลอากาศเย็น
ตัวการหลักตัวการสำคัญที่เขาจะใช้ระบุว่าเป็นพายุรุ่นร้อนเกิดขึ้น
ก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เจ็ด
ก็คือจะมีเรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นมากน้อยแล้วแต่พื้นที่นะครับ
หากร้อนจัดติดต่อกันหลายวันก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับ
อาจจะต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนมีลมแรงฟ้าลมฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บที่จะตกด้วย

พรุ่งนี้ยังมีเรื่องอัปเดตมากมายนะครับเกี่ยวกับสภาพอากาศให้มาติดตามกันเวลานี้เช่นเดิมนะครับผม